อีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปดูความแบบเขาเรียกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์
เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่มนุษย์เราเนี่ยต้องบอกว่า
เห็นด้วยตาและสัมผัสได้ด้วยใจ นี่ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูที่จังหวัดอ่างทองค่ะโอ้โ ห
ไปนี่เลยค่ะคุณผู้ชมปรากฏการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ตำบลคำหยาดอำเภอโพทอง
จังหวัดอ่างทองเขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของที่นี่เลย
เพราะว่าเมื่อพระอาทิตย์ตกเนี่ยส่องผ่านช่องหน้าต่างทะลุช่องประตู
บริเวณพระตำหนักเนี่ยค่ะพระตำหนักคำหยาดเนี่ยนะ
มันเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดอ่างทอง ครับ
เวลาแสงพระอาทิตย์ตกเนี่ยมัน ลอดลงมาผ่านช่องหน้าต่าง
แล้วมันก็ทะลุประตูออกมามันจะสวยงามมากแบบนี้
มันตรงเป๊ะพอดีเลยเนอะ ใช่คือแต่ก่อนนี้นะคะ
พระตำหนักนี้เป็นพระตำหนักของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร
หรือว่าขุนหลวงหาวัดพระมหากษัตริย์องค์ที่สามสิบสองค่ะ
เขาบอกว่าเมื่ออยู่ด้านในพระตำหนักคำหยาดเนี่ยนะ
ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกจะเห็นดวงอาทิตย์ที่กรอบช่องหน้าต่าง
ช่องกลางมุกด้านหลังท้ายพระตำหนักจะสะท้อนแสงพระอาทิตย์เนี่ย
ที่มันส่องเข้ามาแล้วมันจะสว่างสวัยงดงามมาก ครับ
มันคือเรื่องบังเอิญหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังผู้รู้เนี่ย
เขาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
มีความเป็นไปได้ที่ว่าทางคนโบราณเนี่ยเขาจะสร้างพระตำหนัก
แล้วก็อ้างอิงหลักดาราศาสตร์นะครับ โดยการ ในแนวคิดที่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย
ความมืดเนี่ยจะมาเยือนเร็วนะครับเพราะฉะนั้นการสร้าง
พระตำหนักเนี่ยเขาจะชดเชยชดเชยแสงที่ขาดหายไปนะครับ
ก็เลยต้องหัน หันหน้าต่างนะครับที่รับแสงเนี่ยนะครับ
ให้ตรงกับ ตรงกับทิศทางที่พระอาทิตย์ขึ้นและตกนะครับ
อย่างนี้นี่เองคุณเข้าใจหรือยังว่าคนในสมัยก่อนเนี่ย
เขาต้องบอกว่าเขามีความคิดที่ดีมากนะ
เพราะว่าฤดูหนาวมันจะมืดเร็ว
ก็เลยจะต้องหันช่องหน้าต่างให้มันตรงกับทางที่พระอาทิตย์จะตก
เพื่อให้ได้แสงสว่างเข้าไป โอ้แล้วจริงนะคุณนะพระ
ทางด้านนายสันติชัยเนี่ยเกษมสุขที่เป็นอาจารย์เนี่ยนะคะ
เขาก็บอกด้วยว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่มันเป็นการสัมพันธ์กัน
กับการโคจรของดวงอาทิตย์ด้วย ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม
ช่วงสัปดาห์ที่เกิดทักษิณายันหรือว่าสัปดาห์ที่มีกลางคืนยาวนานที่สุด
และกลางวันสั้นที่สุดนั่นเองมันเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ต้องบอกว่าคนสมัยก่อนนี่เก่งมากเลยนะคะคุณ ทั้งที่เทคโนโลยี
ก็ไม่ได้ล้ำยุคล้ำสมัยเหมือนในปัจจุบัน และมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พระอาทิตย์จะตก
แล้วก็แสงส่องออกมาทางหน้าต่างทะลุถึงประตูแต่ว่าคาดว่ามันเป็นความตั้งใจของคนสร้างในสมัยโบราณนั่นเอง
ใครอยากจะไปลองสัมผัสกับปรากฏการณ์แบบนี้บอกได้คำเดียวนะ
รอปีหน้านะคะ เพราะว่าหนึ่งปีดูได้ครั้งเดียวเท่านั้น อ้าว
ในช่วงที่กลางคืนยาวและกลางวันสั้น
พลาดไปไม่เป็นไรนะครับติดตามต่อปีหน้า
ถูกต้องแต่ว่านี่มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนะอย่าง
ที่บอกว่าต้องยอมรับแล้วก็นับถือในความคิดของคนไทย
สมัยโบราณที่สร้างโบราณสถานสวยแบบนี้ขึ้นมาได้